คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นกลางทุ่งนาที่ลบบุรีค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ชาวนาเขาจะนิยมเอาเครื่องตัดย่าเหมือนกับไปตัดยอดต้นข้าว
ให้ต้นข้าวมันออกดอกแบบมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็มีผู้ชายคนนึงค่ะ
ก็ไปทำนาเนี่ยนะก็เอาเครื่องนี้ไปตัดยอดข้าวปรากฏว่าคาดว่าเครื่องอาจจะชำรุด
แล้วใบพัดเนี่ยคงจะหลุดมาแล้วมาตัดเข้าขาขาเกือบขาด
แล้วเลือดพุ่งเสียเลือดมากเสียชีวิตอยู่ในทุ่งนาเลยอะ อืม
เนี่ยค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ภาพเอาไว้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะใช้เครื่องตัดย่าไปตัดยอดข้าวกลางทุ่งนา
ชาวบ้านไปเจออีกทีโอ้โหแผลที่ขาขวาเนี่ยเวอะเลย
แล้วก็ไม่หายใจแล้วอะแล้วเครื่องตัดย่าเนี่ยค่ะ
ใบพัดหักอยู่ก็คาดว่าใบพัดเนี่ยอาจจะกระเด็น
มาตัดเข้าที่ขาขาด้านขวานะคะช่วงเหนือหัวเข่า
เกือบขาดเสียเลือดมากจนเสียชีวิตเราก็เลยส่งนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะใบพัดที่มันหลุดออกมาอย่างนี้
ครับ คุณสุปรีดามหายศค่ะลงพื้นที่ไปไปคุยกับกู้ภัยนะคะ
ในนัทบุญพักดีกู้ภัยลบบุรีศูนย์ศูนย์หนึ่งอาสาสมัคร
มูลนิธิป่อเต็กตึงก็เล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงสามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
กู้ภัยได้รับเรื่องขอความช่วยเหลือก็เลยลงพื้นที่ไป
กู้ภัยเขาเล่าให้ฟังว่าพอสำรวจดูพื้นที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ให้ตำรวจช่วยดูพื้นที่เนี่ยนะคะ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะออกไปตัดใบข้าว
แล้วก็ใช้เครื่องตัดย่าแบบสะพายหลัง
แล้วอาจจะร่อนไปร่อนมาแบบนี้ค่ะซ้ายขวา
ทุ่งนาแปลงนี้ตัดมาสี่วันแล้วอีกนิดเดียวก็จะเสร็จ

คาดว่าใบมีดที่เครื่องตัดย่าน่าจะชำรุด
หักแล้วหลุดกระเด็นมาโดนที่เหนือหัวเข่าด้านขวา
จนเป็นแผลชะกันอันนี้เป็นการคาดการณ์หนึ่งประเด็นนะคะ
หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่าใบพัดอีกอันนึงหลุด
ควบคุมเครื่องตัดย่าไม่ได้เครื่องตัดย่าก็เลยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
ทำให้ใบมีดครึ่งหนึ่งขนาดหนึ่งฟุตที่เหลืออยู่
ที่ติดกับเครื่องตัดย่าค่ะมันก็มาโดนที่เหนือหัวเข่าด้านขวา
ลักษณะแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ในเงินวัยห้าสิบแปดคนนี้
เสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะแต่คาดว่าโดนตัดขาตอนแรกเนี่ย
น่าจะพยายามคลานขึ้นมาจากทุ่งนามาบนพื้นถนน
ประมาณสักสิบเมตรได้เพื่อมาขอความช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายไม่ไหวเพราะแผลมันใหญ่มาก
แล้วก็เสียเลือดเยอะนะคะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะ
บาดแผลเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันโดนใบ ใบตัดย่าเนี่ยตัดบริเวณเหนือ
หัวเข่าด้านขวานะครับเหนือ นิดเดียว
แล้วมันตัดลึกครับมันตัดขาดแบบแกว่งได้
น่าจะถึงกระดูกนะครับแล้วก็ ที่ลักษณะที่เขาคานเข้ามาเนี่ย
น่าจะเสียเลือดเยอะครับบางทีคนเราเสียเลือดเยอะปุ๊บ
ภาวะร่างกายก็จะหมดไปครับก็เสียชีวิตได้นะครับ
แต่ที่ที่เห็นคือมันมันน่ากลัวครับเพราะว่าใบเลื่อยมันมันเป็นฟันด้วย
ไม่ใช่ว่าเป็นใบมีดมันเป็นฟันด้วยครับมันเลยมีความคมเยอะ
ทางญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดนะคะ
อันตรายนะเครื่องตัดย่าเนี่ย